Always resist you most of the time. And I'm just a man slowly losing his mind to that twitch and tug on the line, taking me back when you were mine. Start off in neutral. สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ขวัญพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนผึ้งค่ะ
กับงานเทศกาลดนตรีสไตล์ยิปซียิปซีจะเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวไปหาคำตอบกันนะคะ
แต่ที่รู้ค่ะวันนี้ขวัญตั้งใจแต่งตัวมาเต็มที่เลยนะคะไม่รู้ว่าจะเข้าธีมกับเขาหรือเปล่า
ที่สำคัญมีกิจกรรมอีกเพียบเลยให้คุณได้ร่วมสนุกกันจะมีอะไรบ้างนั้น ไปลุยกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
คุณซุกี้กมลสุโกศลเคลฟค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างพี่งานวันนี้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สวัสดีครับ
คือที่มาของงานนี้ครับผม ผมเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ หาสถานที่สวย ตั้งแคมป์เปิดดนตรี เราแค่นี้ผมมีความสุขแล้ว เออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็เลยที่มาของงานนี้ก็คือตรงนั้นเลยผมก็มองว่าถ้าเกิดอย่างนั้นผมชอบก็ต้องมีคนที่ชอบเหมือนเรา

งานนี้มีครบเลยนะคะทั้งดนตรีทั้งศิลปะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะบรรยากาศแบบชิลเหลือเกินธรรมชาตินะคะ
ชอบอะไรในตัวที่สวนพึ่งนี้บ้างคะ?
คือวันหนึ่งผมมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นนะฮะ
แล้วผมก็เห็นเห็นไอ้ต้นพึ่งอันใหญ่นั้นนะครับ
ผมก็แบบมันคืออะไรผมก็เลยขับเข้าไปดู
แล้วตอนผมเข้ามาดูที่สถานที่ผมก็แบบที่มันสวยมากอะ

ถ้าเกิดที่มันสวยเนี่ยคุณคุณได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ได้มาครึ่งทางแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกให้กับยิปซีทั้งหลายที่มาร่วมงานในงานวันนี้บ้างไหมคะ?
ครับก็ขอบขอบคุณมากครับที่มาให้โอกาสกับงานเรานะครับ
แล้วก็เราเราเชื่อว่าถ้าเกิดคุณชอบในสิ่งที่เราชอบนะครับ
ก็คือว่าธรรมชาติ ดนตรี มอเตอร์ไซค์แคมปิ้ง

สีสันอีกสีสันหนึ่งคือการแต่งตัวหนูพอจะได้บ้างไหมพี่

วันนี้ขอบคุณพี่สุกี้มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นสีสันมากเลยคือการแต่งกายของผู้ที่มาร่วมงานนั่นเอง
แล้วกลุ่มนี้ค่ะสะดุดจริงเลยนะคะกับหัวอินเดียนแดง

เรามีการเตรียมตัวยังไงมาบ้างจากบ้าน
ก็เตรียมหาพ็อปจาก ไอจีจากอะไรอย่างเงี้ย เออ

แล้วหัวอินเดียแดงท่านได้แต่ใดมา

มันเป็นความภูมิใจของชนเผ่าอินเดียแดง

เออ

แค่แขนเธอเนี่ยก็กินขาดแล้วค่ะ
คุณฟ้ามาเที่ยวงานเทศกาลดนตรีแบบนี้บ่อยไหม?
ก็นานๆทีค่ะ ส่วนมากแฟนจะเป็นคนหาทางนั้นเลย

ชอบค่ะเวลาแบบเหมือนเวลาแฟนใหม่ก็จะแบบว่าเอ้ยธีมมันเป็นยังไง
ก็แบบพยายามหาอย่างหมวกอย่างนี้
ก็คือแบบไปหาแพลทินัมเลย เจอเลย อ่า
เสื้อนี้เพื่อนเพื่อนขายของอยู่แล้ว
แล้วเปิดใจว่าเออเออเอาแบบนี้ให้กูเลยนะ
และงานนี้เป็นงานยิปซีนะ เราว่าจะมีอะไรที่มันเข้ากับยิปซีบ้างในตัวเรา
ผมคิดว่าแบบเฟื่อค่ะนั่นไหลนะ
แล้วก็คือหนูว่านึกถึงยิปซีจะนึกถึงพวกแบบร่ายมนต์เลย
ชอบอะไรในงานยิปซีคานิวัลที่เกิดจัดขึ้นครั้งนี้บ้างคะ

เพราะบรรยากาศมันจะดูแบบน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยผมพูดจริง

นะคะที่สำคัญเลยสะดุดมากคือคอสตูมเครื่องแต่งกายนะคะ
ดีไซน์มาก่อนจากบ้านเลยไหมนะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะดีไซน์อะไรมากก็หยิบ

แล้วสำหรับน้องบรีสล่ะคะ ก็
ก็พอรู้ธีมของงานอะไรอย่างนี้ก็พยายามหาชุดจากร้านต่างอะไรอย่างนี้มา

ภายในงานเทศกาลดนตรีแบบนี้นะคะนอกจาก
ผู้คนจะมีสีสันในการแต่งกายแล้วค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่มีสีสันไม่แพ้กันเลยก็คือร้านค้าต่าง

เขามีการตกแต่งที่ไม่เหมือนใคร
ใช้รถโบราณค่ะในการตกแต่งร้านด้วย

ชื่อธนกรศรีสมครับผม

ปกติเปิดร้านอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักร

สิ่งที่เราขายอยู่เช่นอะไรบ้างแนะนำหน่อย
ผมก็จะมีเป็นพวกเสื้อผ้าสินค้าแนว

Mix and Match มี accessory หัวจดเท้าเลยครับพี่

ถูกเชิญมาขายของในงานนี้ด้วย

มีอยู่วันหนึ่งครับผมอยู่ที่ตลาดรถไฟรัชดา

กับพี่เตียเขาเหมือนแบบเป็นทีมงานมาที่ร้านครับ
แล้วเขาก็บอกว่าชอบสไตล์ของร้านอยากเชิญมาออกบูธครับ
เขาเปิดโปสเตอร์ให้ดู ผมก็เห็นมีรถโฟล์ค
ผมก็บอกเนี่ยพี่ผมมีแบบนี้อย่างที่พี่มีโปสเตอร์
ผมก็เลยคุยเขาก็เลยยิ่งถูกใจกันใหญ่
ผมก็เลยบอกว่าพี่ต้องการกี่คันเดี๋ยวผมก็จัดมาให้ครับ
ผมก็เลยมีโอกาสได้มาที่นี่ครับ
โฟล์กนี้ก็คือจะเป็นโฟล์กสวาเก้นครับ
อย่างเมืองไทยก็จะเรียกว่าโฟล์กตู้หน้าวีครับ
ก็อย่างที่เจ๋งก็จะมีคันสีเหลืองครับ
เป็นปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถือว่าระดับเทพของรถโฟล์คครับ

ขายของตามงานเทศกาลกับขายของธรรมดาเนี่ยมันมี feel ที่แตกต่างกันไหม

ก็เหมือนเป็นการดึงลูกค้าเข้าร้านกับเราครับแล้วก็
พักผ่อนแล้วก็ได้มาขายของด้วยเหมือนแบบมาเที่ยวแล้วก็มาทำงานพร้อมกันในเวลาเดียวกันครับ
แต่เราจะหนักมากกว่าที่เราจะมาเที่ยวอย่างเดียวครับแต่สนุกกว่า
นตรีคึกคักเหลือเกินทนไม่ไหวแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ